คุณผู้ชมมีเหตุการณ์ความรุนแรงในครอบครัวอีกแล้ว
คราวนี้เป็นเหตุพี่ฆ่าน้องนะคะ
เหตุการณ์มันเริ่มจากที่น้องชายเมา
เมาถึงขั้นไม่ได้สติเดินไปอารวาสอยู่ที่บ้านพี่ชาย
ห้ามก่อนแล้ว ทะเลาะกันก่อนแล้ว
สุดท้ายหลานเนี่ยเข้าไปห้ามน้องชายที่เมาไม่รู้เรื่องก็ทำร้ายหลาน
พี่ชายทนไม่ไหวค่ะคว้าปืนออกมายิงสวนไปโป้งเดียวนะคะ

เหตุการณ์นี้ทุกคนเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่คนที่ใจสลายที่สุดก็คือแม่นะคะ
ลูกคนหนึ่งตายอีกคนกลายเป็นผู้ต้องหา

ใกล้คนยิงใกล้คนยิงนี่ใกล้คนยิง
แม่และน้องสาวร่ำให้แทบขาดใจ
ข้างร่างไร้วิญญาณของนายดนัยรถทิพย์

สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงที่หน้าและหน้าอก
รวมถึงถูกคมมีดฟันที่ไหล่อีกหนึ่งแผล

หลังก่อเหตุยืนรอมอบตัวกับตำรวจ

เหตุการณ์นี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคน

เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้

ชนวนเหตุสุดสลดครั้งนี้ว่า
ตนเองและน้องชายต่างเป็นคู่ปรับกันมานาน

แล้วฟันรถยนต์รถจักรยานยนต์จนพังเสียหาย
พร้อมกับต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย

จังหวะที่น้องชายจะวิ่งเข้ามาทำร้ายตนเอง
ตัดสินใจหยิบปืนแล้วลั่นไกลไปหนึ่งนัด

อาจต้องถูกน้องฆ่าตายอย่างแน่นอน
ด่ามัวเม็ดติดควันนะได้ ผมถึงก้าวเนี่ยกลัวนู้น น่าจะยันมาเต็มแนบเลยนะ มันก็ตามเขาเลย มาก้าวเลยกลัวนะ ผมเปิดตูกลัวอยู่กระลังนู้น ตรงมันมาควัน ควันลูกบ้าวนี่ผมบอกมา หลายคน หลายคน หลายคน ด้านนางเขียดป้าของผู้ก่อเหตุ

หลานชายทั้งสองคนมักทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้ง

ซึ่งปกตินายดันัยเป็นคนดื่มเหล้าทุกวัน

แต่นิสัยดีขยันทำงาน

โดยมีพ่อแม่และญาติพี่น้องมาร่วมพิธี

แม่ผู้เสียชีวิตที่อยู่ในอาการโศกเศร้า

ตอนนี้ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แม่รับไม่ได้เพราะแม่ไม่เคยเที่ยวลูกไปแปดคนแม่เพิ่งเที่ยวคน
คนเล็ก
มาทำใจได้ เพราะ ลูกเคยๆก็รักเป็น อืม อืมใครๆก็รักลูกใช่ไหม รักทุกคน เรากันเพื่อเรารักลูก อืม อืม
ทะเลาะกันบ่อยแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นนี้ แม่ก็ไม่รู้ แม่ไม่อยากคุย อืม ก็จะทำ พอคุยตั้งเราก็เสียใจไปเลยพอ

ส่วนนายนิยมรถทิพย์อายุเก้าสิบปี

คืนเกิดเหตุตนเองนอนอยู่ในบ้าน

ลูกชายถูกยิงจึงออกมาดู

ขณะที่ภรรยานายเสรีผู้ก่อเหตุ

แม้ตอนนี้ลูกชายจะพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
และมีแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด